จะพาไปดูพิธีบายสีมอนโบราณหนึ่งเดียวในไทยที่จังหวัดราชบุรี
โอ้นี่ใบสีอย่างนี้สวยจังเลยทำจากใบตองสวยงามนะคะ
ความรู้ด้านการทำบายสีหนึ่งในนั้นคือบายสีหน้าวัว
บายสีหน้าบัวเนี่ยเป็นบายสีโบราณของชาวมอนที่ยังคงสืบทอดและหลงเหลืออยู่เฉพาะชาวไทยเชื้อสายมอนลุ่มน้ำแม่กลองสามตำบล
คือตำบลคุ้งพยอมบ้านม่วง แล้วก็นครชุมนะคะที่อำเภอบ้านโป่งราชบุรีเท่านั้น
คุณสมชายบอกอย่างนี้ว่าชาวมอนโบราณเขาสืบต่อกันมาทำบายสีหน้าวัวถือว่าเป็นบายสีชั้นสูงนะคะ
ชาวบ้านจะทำขึ้นเพื่อเป็นพุทธบูชาและอาจารย์บูชาในพิธีสำคัญอย่าง
อุปสมบท โกนผมจุกและรำผีมอน เฮ้ย
เด็ดดอกรักสดตามธรรมชาติวัตถุดิบนี่คืออะไร

ดอกรัก เฮ้ยนี่หายากนะ เออ

ปัจจุบันแต่ใช้แต่ดอกรักของปลอมหมดแล้ว

ใบตองไปที่ราชบุรีจะเจอรักแท้สวย
แต่จะบอกคุณผู้ชมว่าปัจจุบันเนี่ยนะคะสภาพสังคมยุคสมัยและค่านิยมมันเปลี่ยนไป
ผู้คนเนี่ยก็เลยไม่ค่อยได้ใช้บายสีแบบโบราณ
จะไปใช้ใบสีประยุกต์ที่มันดูมีความอลังการ

ก็เลยทำให้การทำบายสีหน้าบัวของชาวมอนโบราณ
เลือนหายไปจนเกือบหมด
แต่กลุ่มชาวไทยเชื้อสายมอนสามตำบลนี่แหละ
พยายามรื้อฟื้นและอนุรักษ์แล้วก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ส่งต่อให้ลูกหลาน
จริงแล้วคุณชนะน่าจะทำบายสีสวยนะ
เพราะ ว่า คุณรู้ได้ ไง เขาเป็นคนจีบเก่ง

ก็ไล่ต่อไปเรื่อยเปื่อย
อย่าพูดยิ่งพูดยิ่งไม่ดีเลยคุณชนะ
เนี่ยเอาอย่างนี้สิ่งดีอยากให้อนุรักษ์เอาไว้
บายสีโบราณใครสนอกสนใจอยากจะติดต่อให้ทำบายสี

คุณสมชาย ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม สี่ แปด นะคะลองติดต่อดูนะ คุณสมชาย

ครับโอ้มันดีจริงเลยนะ

ปกติมีแต่รักจอมปลอม

ดอกรักแท้ครับ